มีเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะฮะไม่น่าเชื่อนะครับ
ตำรวจที่สงขลาเนี่ยไปล่อซื้อยาเสพติดจากแก๊งค้ายา
แต่ถูกแก๊งค้ายามากันยี่สิบคนอาวุธครบมือ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับรถของผู้ก่อเหตุ
โอ้โหนี่คือจะไปล่อซื้อนะฮะ
กลายเป็นว่าถูกปล้นทั้งยาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนไป

แก๊งค้ายาเสพติดรถห้าคันมากันยี่สิบกว่าคนได้
ตอนกำลังหลบหนีนะครับหลังจากชิงยาบ้าของกลาง
แล้วก็ชิงปืนจากเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
ฝ่ายปกครองของจังหวัดที่สงขลานะอ่าเป็นฝ่ายปกครองนะฮะอ่า
ขณะเข้ารอซื้อยาไอซ์จากเอเย่นค้ายาในพื้นที่อำเภอรัตภูมิ
สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับของคืนที่ผ่านมา
จุดตรงนี้คือทางเข้านิคมร่วมพัฒนาที่ชาวบ้านเรียกว่าสาราเขียว
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
นี่ตอนหนีนะฮะ ได้ยาบ้ากับปืนไปแล้ว
ฝ่ายปกครองเขาล่อซื้อยาไอซ์จากแก๊งค้ายา
จากนั้นสิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเห็นรถสองคันนะครับ
คันแรกเป็นรถเก๋งสีขาวกับรถกระบะอีกคันนึง
มุ่งหน้าไปทางถนนสายนิคมพัฒนา
มีรถกระบะสีขาวตามไปติดแบบนี้นะครับ
ไม่กี่วินาทีมีกระบะอีซูซุแคปสีบรอนซ์
มีรั้วกั้นด้านหลังด้วย
แล้วก็รถเก๋งสีดำอีกคันนึง ที่ขับตามกันไป
กล้องอีกมุมนึงนะครับจะเห็นรถทั้งหมดเนี่ย
ขับผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่งด้วยนะฮะ
นี่รถตำรวจ นี่ผ่านหน้าบ้านหลังนี้

หลังจากนั้นก็ได้รับแจ้งเหตุกันนะครับ
เมื่อคืนนี้สพรัฐภูมิได้รับแจ้งเหตุว่า
แก๊งค้ายาเสพติดยี่สิบคนเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่
ในพื้นที่อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
พร้อมกับอาวุธปืนครบมือบุกชิงยาบ้าของกลาง
แล้วก็ชิงปืนของเจ้าหน้าที่ไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตามเวลาในกล้องวงจรปิดเลยนะครับ
ทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มที่ทางเข้านิคมร่วมพัฒนา
หรือว่าสาราเขียวในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตะบนกำแพงเพชร
อำเภอรัตภูมิ สิ่งที่ได้ไปนะครับมีปืนประจำตัวของเจ้าหน้าที่ห้ากระบอก
รถเก๋งหนึ่งคันนะเอาไปด้วยนะ อ่าดูสิ มีโทรศัพท์มือถืออีกสี่เครื่อง อืม
และยาบ้าสิบมัด นี่ไม่รู้ว่ามัดละเท่าไหร่นะ
นี่ฮะได้ไปสิบมัดนะครับจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับ
พบว่า ตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง ของวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับ
วันนั้นนะฮะจ่าเอกภัยรัฐแก้วมณีเป็นเจ้าพนักงานปกครอง
รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษของฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลา
พร้อมกับอศห้านายนะฮะ ได้ติดต่อล่อซื้อยาบ้า
แล้วก็ยาไอซ์นะฮะจากนายธนกรสุวรรณชนะ
อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดเชียงราย ทีแรกเนี่ยซื้อยาบ้าจากนายธนกรก่อนนะครับ
ของกลางเป็นยาบ้าสิบมัตต์นะฮะตอนนั้นติดต่อล่อซื้อที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิ จากนั้นก็วางแผนต่อเพราะต้องขยายผลนะฮะ
โดยให้นายธนกรเนี่ย ไปติดต่อล่อซื้อยาไอซ์ แปดกิโลกรัม
จากในดำนะฮะที่จังหวัดสตูน โดยนัดส่งมอบของกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
เมื่อวานนี้คือสิบแปดตุลาคม ที่แยกศาลาเขียวหมู่สิบเอ็ดที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
โดยใช้รถไปสองคันจ่าเอกภัยรัฐกับอศเนี่ย
แล้วก็ให้อศสุทธิพงศ์สุวรรณชาตรี คุมตัวนายธนกร
ที่เป็นผู้ต้องหาคดีล่อซื้อยาบ้ามาได้ก่อนเนี่ย
ไปกับรถของนายธนกรเป็นกระบะอิซูซูสีดำ
พอไปถึงจุดนัดพบ มีรถยนต์สี่คันนะครับ
มีกระบะอีซูซูแคปสีบรอนที่มีรั้วกั้นด้านหลัง
แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นกระบะนะฮะทั้งหมดไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
มาจอดปิดล้อมรถของจ่าเอกภัยรัฐที่จะมาล่อซื้อยาไอซ์
แล้วกลุ่มชายชะกันยี่สิบคนนะฮะพร้อมกับปืนพกปืนยาวนะ มา
ลงมาเนี่ยจี้บังคับ ให้ทุกคนเนี่ยลงมาจากรถให้หมด
แล้วให้ถอดเสื้อ แล้วปลดปืนประจำกายของเจ้าหน้าที่ไปห้ากระบอกนะฮะ
เป็นปืนพกเก้า มมพร้อมกับกระสุนนะเป็นปืนของจ่าเอกภัยรัฐนะ
กับนายอดีศักดิ์นะฮะ คนละสองเครื่องนะครับ

เป็นหน่วยไหนคนร้ายถามนะถามเจ้าหน้าที่เป็นหน่วยไหนจ่า
เอกภัยรัฐบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ของปปศมีบัตรแล้วส่ง
บัตรให้ดู แต่กลุ่มคนร้ายเนี่ย บอกว่าพวกคนร้ายเนี่ยเป็นตำรวจส
พรัฐภูมิ จากนั้นก็ให้จ่าเอกภัยรัฐกับพวกรวมห้าคนขึ้นรถกระบะ
คันที่มีรั้วกั้นนะฮะ พอขับออกไปจากจุดเกิดเหตุได้สักห้าสิบเมตร
ก็จอดแล้วสั่งให้ทุกคนลงจากรถแล้วขับรถหลบหนีไปนะเอารถ
มียาบ้าของกลางอยู่สิบมัด แต่ไม่ได้ตัวนายธนกรไปเพราะนาย
ธนกรเนี่ยไปกับรถของเจ้าหน้าที่อีกคันหนึ่ง ซึ่งยังไม่แน่ชัด
ว่ากลุ่มคนร้ายพยายามบุกชิงตัวผู้ต้องหาไปด้วยหรือว่าต้อง
การมาเพื่อเอายาเสพติดอย่างเดียวนะครับ ขณะที่อสสุทธิพงศ์
ที่อยู่ด้านหลังนะครับ พอเห็นเหตุการณ์ก็ขับรถมาแจ้งตำรวจ
ที่สพรัฐภูมิตำรวจก็ นำกำลังไปเลยนะฮะไปช่วยจ่าเอก
ภัยรัฐกับพวกแล้วก็พามาที่สพรัฐภูมินะครับ ค่ะทีนี้
ค่ะที่สพรัฐภูมิเนี่ยค่ะตำรวจชุดสืบสวนภาคเก้าร่วมกับ
วางแนวทางในการสืบสวนและล่าตัวคนร้ายนะคะ
นำตัวจ่าเอกภัยรัฐพร้อมอสอีกห้านายมาสอบถามรายละเอียด
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายเพราะเชื่อว่าน่าจะรู้จักกันค่ะ
สืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดสี่เส้นทาง
ท่าชะมวงหัดใหญ่ ท่าชะมวงสตูล รัตภูมิคูหา
และทางเข้าบ้านนิคมร่มพัฒนา
ซึ่งจะเชื่อมต่อแยกไปได้อีกหลายเส้นทางเลยอะค่ะ ครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับล่าสุดครับช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้ช่วยพบตร ลงไปพื้นที่นะฮะ
ไปที่สพรัฐภูมิไปติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
แล้วก็เรียกประชุมชุดสืบสวนทั้งหมดเลยของภูธรภาคเก้านะฮะของจังหวัดสงขลาด้วย
แล้วก็สพรัฐภูมิท้องที่เกิดเหตุด้วย พลตำรวจโทสมพงศ์เปิดเผยว่า
จากการสอบถาม ทางฝ่าย ปกครองนะฮะก็คือปลัดนะครับเราเร่งรัด คดีนะครับวันนี้ก็มีการประชุม
แล้วก็อศ ทำให้ทราบว่าการก่อเหตุของกลุ่มคนร้ายเนี่ย
ต้องการชิงตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้
แล้วเจ้าหน้าที่ให้ไปขยายผลล่อซื้อยาไอซ์ แต่ผู้ต้องหาที่อยู่ในรถเนี่ยนะฮะ
อีกคันหนึ่งก็เลยไม่ได้ตัวไปได้แต่รถอีกคันหนึ่งที่มียาบ้าสิบมัดไปสิบ
มัดเนี่ยจำนวนสองหมื่นเมตรนะครับพร้อมกับปืนของเจ้าหน้าที่แล้วก็โทรศัพท์ด้วย
ส่วนรายละเอียดของกลุ่มคนร้ายตอนนี้ยังไม่สามารถระบุ
หรือว่าชี้ชัดได้ว่าเป็นกลุ่มไหน
แต่เชื่อว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุต้องเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติดนั่นแหละ
ตอนนี้กำลังไล่สืบสวนสอบสวนขยายผลอยู่นะฮะ